โอ้โหเด็กทั้งห้องนะวิทย์จะบาดเจ็บทั้งสามสิบคนเลยเพราะนี่ถล่มลงไปเด็กก็พรวดลงไปเลย
แล้วมาถล่มที่นี่ทำไมช่วงนี้มันมีแต่อะไรถล่มล่ะนี่
ตอนคุณเรียนกันคุณผู้ชมค่ะส่งข้อความบอกเราหน่อยสิ
เคยไหมเนี่ยพื้นห้องเรียนถล่มลงไปแบบนี้
เดี๋ยวต้องรอดูผอชี้แจงด้วยนะคะเรื่องนี้ค่ะ
เหตุการณ์นี้คือโรงเรียนพนัทพิทยาคาร
ที่อำเภอพนัฐนิคมที่ชนบุรีค่ะ
อาคารเก่าสามชั้นก็ใช้มานานแล้วว่าคุณอายุตั้งสี่สิบเจ็ดปี
ห้องเรียนที่ สิบเอ็ด เป็นห้องเรียนของน้องๆม.
ในห้องเนี่ยมีกันประมาณสามสิบคนคุณดูความทุลักทุเลนะ
มันถล่มลงไปเสร็จแล้วคุณเห็นบันไดไหม
คืออาจารย์ต่างครูแต่ละคนก็ต้องเอาบันไดเนี่ย
มาพาดมาตั้งให้เพราะจะต้องให้น้อง
ปีนขึ้นบันไดขึ้นมาจากไอ้หลุมตรงนั้น
โอ้โหนี่คือตกไปกันทั้งหมดนะ
คุณลองดูนะลักษณะคือฝั่งหนึ่งจะมีกระดาน
อีกฝั่งหนึ่งจะมีพวกเก้าอี้โต๊ะหนังสือที่น้องต้องนั่งเรียน
ตรงจุดที่ถล่มลงไปมันจะใกล้กับกันดาเลย
ถามว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังไม่ใช่แค่อาคารเรียนเก่า สี่สิบเจ็ด ปีค่ะ
ตัวลงไปแบบนี้ไปความลึกนะคะเป็นหลุมถึงสองเมตรเลย
แล้วข้างล่างก็มีน้ำขังอยู่ด้วย
นักเรียนที่ตกลงไป สามสิบ คนเลยทีเดียวค่ะ

สุดท้ายอย่างที่บอกว่าครูเอาบันไดมาพาดน้องค่อยปีนขึ้นมานะคะ
ก็มีน้องบางคนแหละที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ
แต่ว่าก็มีการนำตัวส่งโรงพยาบาลปฐมพยาบาลกันไป

สภาพห้องสินะฮะ แต่คุณผู้ชมต้องดูนะว่าอาคารของโรงเรียนแห่งนี้นะ ใช่ค่ะ
พื้นเป็นไม้เกือบทุกชั้นทั้งสามชั้นเลย
ใช่คุณสังเกตพื้นไม้ไหมว่ารักษณะมันเหมือนมันผูกพัง

แล้วข้างใต้ถ้ามีน้ำแบบนั้นมันชื้นได้ ใช่
นี่คือมันเป็นเหมือนกับผสมกันระหว่างเป็นปูนด้วยแต่ว่าพื้นมันยังคงเป็นไม้อยู่
แล้วก็ย้ายพวกโต๊ะนักเรียนต่างนานาออกมานะคะ

ทีนี้เนี่ยน้องนักเรียนผู้หญิงคนนึงเนี่ยน้องก็อยู่ในเหตุการณ์นี่แหละ
น้องเล่าบอกว่าโหพี่ตอนนั้นน่ะคือในโรงเรียนอะ
วันนี้เขามีสอบแข่งขันต่อภาษาอังกฤษตรงหน้ากระดาน
แล้วคุณนึกภาพออกไหมสมัยเราเรียน
พอครูบอกให้มาตอบคำถามเราจะต้องวิ่งกันเข้าไปสลับกันเข้าไปตอบ
คือเวลาแบ่งกลุ่มไงแล้ววิ่งไปต่อไปเขียน
เขียนเสร็จแล้ววิ่งกลับมาข้างหลังห้องแบบนี้นะ
คนก็กรูไปหน้ากระดานดำ
และจุดที่กรูไปมันรับน้ำหนักไม่ไหว
มันก็เลยถล่มลงมานั่นแหละค่ะ
ภาพที่เห็นนะนะที่แบบมันมีแบบคนยืนอยู่

แล้วก้าวถ้าเกิดถอยหลังไปอีกนิดเดียวจะร่วงลงไปแล้ว

เพราะน้องที่คุณน้ำแข็งพูดภาพเมื่อสักครู่
คือเขาต้องยืนเกาะกระดานกันไว้เลยแล้วยืนตัวเรียบเอียงอะ

ที่ยังไม่ถล่มอะนะ ใช่น้องคนนี้บอกแล้วค่ะ
ตอนนั้นแหละมันเลยอาจจะเป็นเหตุที่ทุกคนต้องวิ่งกันไปวิ่งกันมา

เรียนภาษาอังกฤษอยู่ค่ะ
แล้วทีนี้คือแบบว่าออกไปออกไปแบบตอบคำถามกันหน้ากระดาน
มันเป็นถุงแล้วแบบเหมือนมันก็ตกลงไป
ตัวเราก็อยู่อยู่ในนั้นค่ะ
เราเจ็บอะไรไหมไม่ไม่ได้เป็นไรค่ะ

ใช่ค่ะ ทั้งหมดที่ตกไปประมาณกี่คนนะหนู ยี่สิบกว่าเกือบสามสิบค่ะ
โอ้โหเกือบสามสิบคนนะตกไปนะฮะ เกือบทั้งห้องอะค่ะ
ทีนี้ทางด้านของผอค่ะโรงเรียนพนัทพิทยาคารค่ะ
ผอประโยชน์นะคะผอบอกแบบนี้บอกว่า
มันก็คงเกิดจากการที่พื้นรับน้ำหนักไม่ไหวแหละซุดตัว
แล้วเอาจริงตรงนี้เป็นห้องเรียนนี้อาคารเก่า
อย่างที่บอกไปตอนต้นไงใช้งานมานานแล้วคุณ
แต่ทางโรงเรียนเขาพยายามนะในการตรวจสอบซ่อมแซม

แต่เห็นนี่เขาก็บอกว่าเขาก็จะมีการตรวจสอบ

ไม้ไหนโก่งไม้ไหนผูเปลี่ยนใหม่หมดเลย
ฟังเสียง ครับ ฟังเสียงผอหน่อยค่ะ ห้องไหนมีอาการ
อาคารนี้ก็จริงๆเราเราไม่ได้พุ่งเป้าไปที่พื้นนะเพราะพื้นพื้นเรายังสามารถซ่อมเองได้ หาช่างลองมาได้แต่ว่าเรา
จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของที่หนักกว่านั้นแต่เรา
เปิดการเรียนการสอนตามปกตินะคะแล้วเอาจริงๆเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มี
เป็นอะไรกันส่วนอาคารเนี้ยคุณผู้ชมก็เห็นที่เราให้ดูตอนต้นก็ขนออกมาไว้
ด้านนอกเลยทั้งโต๊ะทั้งเก้าอี้นะคะห้องนี้ห้ามเข้าเลยนะคะน้อง
น้องก็ย้ายไปเรียนที่อาคารอื่นฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงน้องนะคะ

เดี๋ยวรับผิดชอบดูแลอย่างดีไม่อยากให้เกิดเหตุแบบนี้

มีสองคนที่เจ็บมากกว่าคนอื่นก็ถลอกปอกเปิกแล้วฮะ
แต่พอเห็นข่าวนี้นี่ยังมีอีกหลายโรงเรียนนะ
อาคารเป็นพื้นไม้แบบนี้ดูข่าวแบบนี้แล้วก็หวัดเสียว